จังหวะนี้ค่ะคือจะเห็นเลยว่ามันเป็นการไล่กวดมาด้วยตามด้วยความเร็ว
แล้วรถตำรวจเปิดเสียงไซเรนตลอดเวลา
คือลักษณะคือปฏิบัติหน้าที่และลักษณะดูจากคันข้างหน้าก็คือซิ่งหนีตำรวจนั่นแหละ
รถตำรวจนี่เป็นจักรยานยนต์นะ

ตรงจุดนี้นะคะเป็นทางหลวงก็คือทางด่วนนะคะ
กาญจนาพิเศษด้านตะวันออกบางปะอินบางพลี

ตรงจุดรถสองเลนเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ตำรวจอะกวดไปจะถึงรถ
แบบแทบจะขนาดข้างของรถวีออสสีดำคันนี้อยู่แล้วอะ
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเขาหักพวงมาลัยปาดซ้ายออกมาเลยค่ะ
ก็กระแทกเข้ากับรถของสายตรวจอย่างแรงนะคะ
ทำให้รถตำรวจล้มคว่ำและทำให้เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
นี่คือรองเท้าตำรวจคือหลุดกระเด็นออกมาแบบนี้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งนะคะ
รถคันโอ้โหนี่ขนาดตำรวจใส่หมวกนะ
ผู้ตายคือสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่สังกัดตำรวจทางหลวงสองค่ะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งสภาพศพก็คือที่ศีรษะเนี่ย
มีแผลฉีกขาดนะคะส่วนรถของคนก่อเหตุก็คาอยู่ตรงทางด่วนตรงนั้นแหละ
สภาพรถก็คือด้านหน้าซ้ายฉีกขาดพังยับเยินมีรอยครูดเป็นทางยาว
ล้อด้านหน้าและหลังฝั่งซ้ายแตก ในรถมีขวดเบียร์ที่ยังดื่มไม่หมดวางอยู่ที่เบาะ
ถุงลมนิรภัยทั้งสองข้างทำงานมีปืนยิงปลาหลังรถ
แล้วก็มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าตกอยู่ด้วยแต่ว่าไม่เจอคนขับ
คือคนขับหนีไปแล้ว
คือเปิดประตูแล้ววิ่งหนีลงทางด่วนไปเลยค่ะ
พนักงานกรมทางหลวงเล่าบอกว่าผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
เห็นตำรวจผู้ตายเนี่ย ขี่รถไล่กวดรถเก่งสีดำคันนี้มาตลอดทาง
ตอนแรกก็ขี่แบบช้าเหมือนจะพยายามคุยให้จอด
แต่รถเก่งไม่ยอมจอดแล้วรถเก๋งก็เร่งความเร็วซิ่งหนีไป
ตำรวจก็ขี่ไล่กวดมาตลอดทางแล้วก็เปิดไซเรนด้วย
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยว่าพอจังหวะที่จวนตัวเขาก็หักพวงมาลัยซ้ายมาแล้วก็ ปาดมาเลย วิ่งวิ่งเนื่องจากอะไรเพราะว่าแค่เกิดอุบัติเหตุเห็นรถคันนี้ จอดแล้วก็มี ผู้ขับขี่ได้เดินออกมาจากรถแล้วก็วิ่งวิ่งหนีออกไป

ผู้ชายใส่เสื้อสีดำแต่ไม่ทราบตอนแรกยังไม่ทราบสาเหตุว่าวิ่งวิ่งเนื่องจากอะไร
เพราะว่าแค่เกิดอุบัติเหตุจะวิ่งทำไมอะไรอย่างนี้

พอขึ้นมาตรวจ ขึ้นมาตรวจเหตุการณ์ก็เจอผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงนู้นก็เลยจอดรถบล็อกไว้
แล้วผู้ใช้ทางคนอื่นที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าคนขับได้วิ่งหนีไปแล้ว
นี่คือคนก่อเหตุนะคะที่ว่าวิ่งลงจากรถแล้ววิ่งลงทางด่วนไป

มีคนถ่ายไว้ได้ทันว่าใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน

ตอนแรกหนีไปได้แต่ล่าสุดนี่มามอบตัวแล้วนะคะ

นู่นเห็นไหมน่ะ ที่ลูกศรที่ชี้

อันนี้คือจังหวะแรกที่ตำรวจพยายามจะแบบคุยเรียกให้จอด

คือแสดงว่าผมว่าตอนภาพที่เห็นเห็นเขายืนอยู่ข้างรถแล้วยิ้ม
อาจจะเป็นภาพที่กู้มาได้จากกล้องที่หมวก

คือตอนแรกก่อนที่จะมีการไล่ล่ากัน

แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย

โอ้โหแล้วตำรวจคือท่านก็ทำตามยุทธวิธีนะ
ใช่ก็คุยแล้วเจรจาแล้ว
เปิดไซเรนแล้วก็ขี่รถตามเพื่อเรียกให้จอด
ใครจะไปคิดว่าเขาหักซ้ายมา
นี่มามอบตัวแล้วนี่ภาพล่าสุดเลยนะคะ

นี่เพิ่งมาเลยนะฮะช่วงค่ำนี้เอง
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้สี่โมงครึ่ง